อะไรนะฮะ พระเอกหนุ่มจี๊ดนี่ ใช่ อ๋อ

ผมขอแก้ข่าวก่อนนะมันผิดตั้งแต่ต้นฮะ

ผมไม่ใช่แนวติดครับผมสายแบ๊วครับ

ไม่หรอกครับคือคือจริงๆ
ผมไม่ค่อยได้เป็นคนติดตามข่าว

แต่ว่าอันนี้มันก็ คนถามผมเยอะมาก
ตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยเรื่องเพ้อเจ้ออะไรวะเนี่ยแบบ
ถ้ามันจะมีเรื่องท้อง เกิดขึ้นมานี่คือ
มันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม
คือเรื่องใหญ่เลยคือผมไม่ปล่อยให้มันเป็น

มันจะมีเรื่องอย่างนี้มันคงไม่

ผมเขาก็ส่งคลิปส่งข่าวมาให้ผมดูผมก็คือในส่วนผม
ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้อยู่วงการนี้เขาก็
พอเพื่อนเขาถามเขาอะไรเงี้ย มัน
อย่างผมผมผมผมค่อนข้างเข้าใจ

ข่าวพวกนี้มันบางทีมันเกิดขึ้นมัน อายุขัยมันอาจจะไม่ได้นานเท่าที่ที่คิดหรอก

คือผมไม่จัดการกับเรื่องเรื่องที่มันซีเรียสขนาดนี้แบบ
นี้อยู่แล้วคือแล้วถ้ามันมีเรื่องอย่างนี้จริง

มันเป็นข่าวลือเพราะมันเป็นสิ่งที่ คนเราควรจะภูมิใจ
แล้วก็อย่างที่รู้กันอยู่

ผมถ้ามันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น ไม่ได้แอนตี้แต่ไม่ได้ มัน

ก็ยอมรับว่าพอ สองวันเข้าไปยังไม่เลิก
แล้วก็สามวันเข้าไปคนยังโทรหา
หาเขาไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มมี อาการนอยนิดนึง
แล้วก็ต้องบอกเขาอะก็บอกเขาตรงๆว่ามันก็ มันก็เป็นแค่ข่าว คือ

คือสิ่งที่น่ารักมากก็คือทางครอบครัวเขา

ก็เลยไม่มี ไม่มีดราม่าอะไรที่ใช่ไหม ดี ฮะดี คือจริงๆ แล้ว คือจริงๆแล้วส่วนตัวเราคือไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่ว่าอะถ้าสมมติว่าจะต้องพร้อมปุ๊บแล้วก็ต้องแต่งปั๊บหรือพร้อมก่อนแต่งอะไรเงี้ยตัวพี่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของตรงนี้
คือผมเข้าใจได้ในมุมของผู้หญิงนะครับว่ามันเป็นข่าวที่ฟังฟังดูแรง
เอ่อตอนต้นผมก็ยอมรับผมก็คงมีแบบความชะล่าใจนิดหนึ่งแล้วก็มองข้ามเป็นเรื่องตลก
แต่ว่า พออย่างที่ผมว่าพอมันหลายวันเข้าเราก็ เราก็
เราก็เราก็ต้องเข้าใจเขาอะว่าแบบเขาเป็นผู้หญิง
ก็เลยที่ผมบอกว่าก็เลยต้องคุยกัน
เราก็ต้องอธิบายกับเขาว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วง
ว่ายังไงยังไงก็ตามเนี่ยก็คือ เรารู้ว่าความจริงคืออะไร
แล้วเขารู้ด้วยว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาคุยกับพี่ๆทุกคนวันนี้อยู่อยู่ดี
ก็เลยเราก็บอกว่าใจเย็นสักวันสองวันแล้วกันนะ
อะไร เออพี่เขาค่อนข้าง
ไม่ได้ถึงขั้นนั้นอะมันก็คือแค่แบบ
คือใช่มีมีความกังวลเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ถึงขั้นเครียด
ก็ที่ที่เราบอกว่าทางตัวเขาทางครอบครัวเขานี่ค่อนข้างใจเย็น
แล้วก็แฮนโดกับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีมาก
ซึ่งมันก็ช่วยทำให้มันไม่มีไม่มีดราม่า
เพราะทางทางเขาและครอบครัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรา

ใช่ไหมฮะอืม ตามข่าวบอกว่าเหมือนเป็นไฮโซอย่างของพี่อนันดานี่จัดอยู่ในหมวดไฮโซไหมคะ ผู้หญิง
ก็ ไม่ไม่เชิงครับเพราะว่าเรา
ไม่ได้เราไม่ได้มองเขาด้วย เรื่องของฐานะอยู่แล้วฮะ
แต่ก็เป็นสาวแบบสังคมจะ

คือผมไม่ไม่ใช่คือคือคือผมมองเขาที่ตัวเขาแล้วก็ที่อาชีพที่เขาทำ
ซึ่งถ้าจะบอกว่า มัน ผมไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินว่าใครคือไฮโซ
แต่ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่านี่คืองานเขานี่คืออาชีพเขา
ผมบอกได้ว่านี่คือสายงานเขาแล้วเขาทำงานนี้แล้วเขาเป็นคนคนนี้

ต้องต้องตอบคำถามไอ้ไอ้ตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยววันสองวันเขาก็เดี๋ยวมันก็มี

อื้อฉาวขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ลืมตรงนี้
อะไรเงี้ยก็กลายเป็นสามสี่วันผ่านมาก็ยังไม่เลิก
กเลย สรุป ว่าใครอะแต่จริงๆแล้ว ส่วนตัว

ข่าวจะยิ่ง แบบว่าตอกย้ำไหมพี่อันดาว่าข่าว
เราจะไม่เปิดตัวแฟนแบบจริงจังเพราะว่าแบบกระแส

ผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่า
ในเมื่อเขาไม่ได้ทำงานอยู่ตรงตรงนี้

มันไม่ใช่สิทธิ์ของผมที่จะเอาเขามาอยู่ตรงนี้

ชีวิตประจำวันผมเหมือนเดิมฮะ
เราคบกันไม่ต่างจากที่คนอื่นเขาคบกัน
เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีความเข้าใจระหว่างกันด้วยว่า

แล้วก็งานงานผมเนี่ยก็ต้องก็ต้องมีตรงนี้
ซึ่งผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาตรงนี้ไปอยู่ในชีวิตของเรา

ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรฮะก็ทุกอย่างก็ดีฮะ
อะไรนะฮะ นานหรือยังกับคนนี้ที่คบกันมา ประมาณต้นปีฮะ ประมาณแอบแอบ จะจับผิดเหรอเนี่ย นับด้วยไม่ใช่
คนนี้ ประมาณต้น กำลังนึกว่าเดือนอะไร
ก็ก็ไม่ได้ ก็ก็ไม่ได้นับว่านานมาก เขาแบบเข้ากับเรายังไงบ้างแบบบุคลิกไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย คือ ก็

อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ก็คือว่า
ผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมจะคบกับใคร ในใน
ในช่วงเวลานี้ของชีวิตในวัยนี้เนี่ย
ผมรู้สึกว่าผมต้อง มองตัวเองให้ขาด
ต้องทำอะไรให้มันละเอียดขึ้น อันนั้นสำคัญ
แล้วไอการที่เราเข้ากันได้หรือไม่ได้อันนั้นมันเป็นเรื่อง เรื่องปกติอยู่แล้ว
เลยถ้ามันจะ ดีไปเรื่อยๆในอนาคตเนี่ย
มันก็ต้อง รู้จักมองตัวเอง
ด้วยความที่อายุเราก็ค่อนข้างประมาณนึงแล้วเนาะ ครับผม

ไอ้ที่แค้นมากที่สุดข่าวเนี่ยจะบอกนะ

พี่เจี๊ยบผู้จัดผู้จัดการหุ้นส่วนออฟฟิศผมเนี่ย
ให้ข่าว นางให้ข่าว

เพราะอายุ อายุประมาณนี้

ไปบอกว่า สามเจ็ด สามหก ครับ
จะพูดว่างอนเรื่องอะไรงอนแค่นี้แหละ
คนในวัยนี้เขาก็มีลูกกันพอสมควร เยอะแล้ว ไม่ไม่ได้รีบฮะ

ไม่ได้ น่ารักนะ
คนในวัยนี้ แหม แหม

อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่เป้าหมาย
พร้อมแล้วก็มี ก็ก็โอเคก็
ไม่ได้ติดเลยฮะ แต่ไม่ได้รีบ
แล้วก็อีกในอีกมุมหนึ่งผมก็รู้สึกว่า
โลกใบนี้มันก็มีคนเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
สมมุติเกิดผมไม่ได้มีลูกที่เป็นของผมเอง

ถ้าเราจะ รับเด็กมาเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย

แต่งงานแล้วก็ต้อง มีลูกครับ แค่คนสองคนอยู่ด้วยกันครับ
รักกันแล้วก็ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง ผมจะมีลูก
แต่มันไม่ใช่ลูกที่เป็น เกิดจากตัวผมเองก็ไม่มายเหมือนกันอะไรเงี้ยมัน
มันมีหลายเวอร์ชันที่ผมเคยคิดไว้แต่ว่า ไม่ได้ fix นะไม่ได้ไม่ได้

คือถ้าพูดถึงเพราะว่าเขาอายุน้อยน้อยกว่าผมเนี่ย
เรื่องของครอบครัวเขาเขาไม่คิดเลยครับ
คือเขายังอยู่ในวัยที่เขายัง โฟกัสเรื่องงานการของเขาคง